ภาวะที่มีการผิดปกติทางพันธุกรรมในตัวผู้ป่วยเองนะ
ซึ่งอย่างเช่นภาวะที่มีการกลายพันธุ์ของพันธุกรรม
หรือว่ามีการขาดหายไปของยีนบางตัวในร่างกายผู้ป่วย
มักจะสัมพันธ์กับอายุที่มากขึ้นมัน

หรือมีการขาดหายไปของยีนที่เกิดขึ้นเองในร่างกายของคนเรามากขึ้น
และมันทำให้มีโอกาส มีผลกระทบกับสเต็มเซลล์หรือว่าเซลล์ต้นกำเนิดที่ทำให้เกิดโรคได้
ซึ่งการกลายพันธุ์หรือความผิดปกติทางพันธุกรรมเนี่ย
มันจะไม่ถ่ายทอด ไปสู่ลูกหลาน
มันก็คือไม่มีโอกาสถ่ายทอดไปสู่รุ่นต่อรุ่นได้นะครับ
ปัจจัยภายนอกที่มีผลกระทบต่อเซลล์ต้นกำเนิดนะครับ
ที่มีหลักฐานชัดเจนก็เป็นเรื่องของสารเคมีบางชนิด อย่างเช่นเบนซีน

โดยเฉพาะกลุ่มผู้ป่วยมะเร็งที่ได้รับการรักษาด้วยยาเคมีบำบัด

งั้นกลุ่มพวกนี้พอติดตามโรคไปจะมีโรคกลุ่มนี้กำเนิดขึ้นได้ภายหลัง
ปัจจัยที่สามอีกอันนึงเป็นปัจจัยที่สำคัญก็คือเป็นที่เรามีข้อมูลชัดเจน

นะครับเพราะว่าสูบบุหรี่อาจจะทำให้เกิดว่ามีทำให้เกิดมีความเสี่ยงกับโรค

โรคของปัจจัยทั่วโลกเนี่ยโดยเฉลี่ยอายุเฉลี่ยของคนไข้กลุ่มนี้จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ ปีนะครับ
อุบัติการณ์ในในโรคนี้จะเกิดสูงขึ้นชัดเจนเมื่ออายุมากกว่า หกสิบ ปีนะค
ตั้งแต่ในบางคนไข้บางกลุ่มคือมาเรื่องไม่มีอาการเลย
ตรวจพบโดยจากการมีความผิดปกติของผลเลือดจากการตรวจเช็คสุขภาพประจำปี
มีภาวะซีดเหนื่อยอ่อนเพลียง่ายในกรณีที่คนไข้ที่มีการสร้างเม็ดเลือดแดงน้อย
ครับหรือว่ามีภาวะเลือดออกง่าย มีจ้ำเลือดตามตัว
ในผู้หญิงบางทีอาจจะมีอยู่มีประจำเดือนมาเยอะผิดปกติในกลุ่มที่ตรวจเพราะว่ามีเกล็ดเลือดต่ำ
และกลุ่มที่ สาม ก็คือมีโอกาสติดเชื้อได้ง่ายในกรณีที่คนไข้ที่ในกลุ่มที่มีเม็ดเลือดขาวต่ำนะครับ
จนถึงว่าถ้าเราติดตามโรคกลุ่มนี้ไปในคนไข้บางคน
น้อยนะครับงั้นกลุ่มผู้ป่วยพวกนี้การรักษาคือถ้าไม่มีอาการก็แค่ติดตามเฝ้าระวัง แล้วก็มีการตรวจเช็คปริมาณเม็ดเลือดเป็นระยะนะครับ
ถ้ามีอาการน้อยอย่างเช่นอาการที่มีการสร้างเม็ดเลือดแดงน้อยผิดปกติ ก็อาจจะมีต้องมีการให้เลือดหรือให้เกล็ดเลือดในกรณีที่มีเกล็ดเลือดต่ำนะครับ
กลุ่มผู้ป่วยพวกนี้จะมีอายุยืนยาวกว่านะบางคนมากกว่า สิบ ปีนะครับ
อันนี้กลุ่มที่สองก็คือเป็นกลุ่มที่เราจะกังวลที่สุดก็คือเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูง
กลุ่มนี้จะมีอาการค่อนข้างจะเยอะนะครับ แล้วก็จะมีความเสี่ยงที่จะดำเนินโรคเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวชนิดเฉียบพลันได้ค่อนข้างจะสูงนะครับ
กลุ่มผู้มีอัตราการ มีชีวิตยืนยาวนี้จะน้อยนะครับ บางทีน้อยกว่า หนึ่ง ปีโดยเฉลี่ยนะครับ
ซึ่งกลุ่มพวกนี้เป้าหมายของการรักษาของเราก็คือเราต้องการให้ผู้ป่วยมีชีวิตที่ยืนยาวขึ้น
มันการรักษาก็จะเน้นหนักไปเรื่องของการรักษาที่มีความเฉพาะมากขึ้น อย่างเช่นการให้เคมีบำบัด หรือในปัจจุบันก็จะมีการพัฒนามียานวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อที่จะรักษาในกลุ่มผู้ป่วยที่มีความเสี่ยงสูงเนี่ยให้มีชีวิตยืนยาวขึ้น